เอามาดูเหตุลูกชายเป็นธาตุยาเสพติดนะคะคลั่งยาบ้าค่ะจาก
หลังจากนั้นนะคะไปทำร้ายร่างกายแม่บังเกิดเกล้า
และแต่ละอย่างเนี่ยโอ้โหโหดร้ายมากเลยนะคะ
ทำกับแม่ได้ยังไงกระชากผมทุบเตะต่อยเอามีดจ่อคอแม่ค่ะ

กันค่ะ เอาเอา โอ้โหโอ้โห โอ้ยโอ้ย โอ้ยกระทืบ แต่แกแล้วไปไหนวะ แจ้งเลย โอ้ยตายแล้ว บอกว่าไงพวกมึง
ก็

กันนะ แ ไปไปพอพอ แม่มึงนะเนี่ยไอ้
ผู้หญิงที่ร้องโวยวายอยู่เนี่ยนะคะใส่ชุดสีดำ

แล้วคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาเริ่มถ่ายตั้งแต่ได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านเนี่ย
เขาก็เริ่มถ่ายเนี่ยโดนไปแล้วหนึ่งป้าบนะคะแม่
เตะอะแล้วแม่พยายามวิ่งหนี
ล้มคว่ำลงหน้าฟาดพื้นนะคะ
และเท่านั้นยังไม่พอนะลูกชายคนนี้ยังเดินรอบ

ขออภัยค่ะเขาพูดแบบนี้เดี๋ยวมึงโดน
คนอื่นเนี่ยเขาพยายามใช้ชีวิตสะสมแต้มบุญกันในชาตินี้นะ
แต่คนนี้นี่คือสะสมแต้มบาปไว้เพียบเลยนะคะเนี่ย

ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตำบล
ทรัพย์สมอทอดอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรชบูรณ์ค่ะ
ลูกชายที่เมายาบ้าและเตะต่อยแม่เนี่ยอายุ ยี่สิบหก ปี
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้นะคะ
เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเพชรบูรณ์
นำคณะเข้าเยี่ยมและให้ความช่วยเหลือกับแม่รายนี้ค่ะ
ตามร่างกายแม่ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยนะมีรอยฟกช้ำที่หลัง
แล้วก็ที่ตามตัวเต็มไปหมดนะคะ
เอาตัวไปตรวจร่างกายเบื้องต้นที่โรงพยาบาลบึงสามพัน
ช่วงเวลานั้นแม่เล่าให้ฟังด้วยค่ะบอกก่อนเกิดเหตุ
ลูกมาขอเงินบอกจะเอาไปซื้อยาบ้าขอสองร้อยค่ะ
บอกจะเอาไปซื้อยาบ้าด้วยเอาไปซื้อเหล้าด้วยเอาไปซื้อบุหรี่ด้วย
แต่เธอบอกเธอไม่ให้ แม่ที่ไหนจะให้คะแล้วลูกมาบอกแบบเนี้ย
ไม่ให้เท่านั้นแหละค่ะลูกอลวาดเลยทำร้ายร่างกายเลย
เอาฟังเสียงแม่ค่ะ
ก็เตะมันทุบนี่แล้วก็เตะ แล้วก็ลากไปตีหน้าบ้าน
แต่ตรงเนี้ยมันจับหัวกดลงตรงนี้แหละแล้วจะมีดปาดหนูไง เราได้สู้ไหม
โอ้โหไม่มีแรงสู้หรอกใส่ผ้าถุง ใส่ผ้าถุงด้วย

คือว่ามีแต่งเกงขาสั้นแล้วกับเสื้อสีดำคือว่าหนูไปทำงานต่างที่กรุงเทพตลอด
ไม่เคยอยู่ที่นี่ ส่งแต่เงินอย่างเดียว อ๋อแต่ตัวเขาอยู่ที่นี่
จ้ะเขาอยู่ที่นี่ตลอดแล้วเขาไม่ทำงาน ไม่เคยทำงานเลย เราก็ส่งเงินมาให้เขา
ส่งเงินมาให้ในนามแม่ไงส่งมาให้ยายอะยายก็ให้เขาทิ้ง
แล้วเขาเรียกเราว่าแม่ไหม เขาก็เรียกอีตลอด
ไม่จ้ะเขาก็เรียกอีตลอด ก็ เพราะอะไรอะ
เขาบอกว่าหนูไม่ได้เลี้ยงเขามา ล่าสุดตำรวจภูธรบึงสามพันควบคุมตัวลูก
รายนี้ไปดำเนินคดีเอาไปหลายข้อหาเลยเสพยาเสพติดเลย
ทำร้ายร่างกายแม่ทำร้ายร่างกายบุพการีเป็นผู้กระทำความรุนแรงในครอบครัว
ดูหมินผู้อื่นซึ่งหน้าทำให้เกิดความกลัวและขับรถโดยไม่มีใบอนุญาตให้ขับขี่รถนะคะ
นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดวิเชียนบุรีเรียบร้อยค่ะ
เอาตำรวจฝากหน่อยนะคะเอาให้หนักเลยนะคะ